ซื่อนะครับวันนี้ดีเดย์วันนี้เฉพาะวันนี้นะ
เข้าไปฉีดเข็มหนึ่ง สอง สามได้

จะต้องมีการจองผ่านเครือข่ายสี่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
สำหรับคนที่จองนะครับไปที่ประตูสอง สามและสี่
แต่ใครไม่ได้จองประตูเดียวฮะไปที่ประตูหนึ่งตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ถึงสี่โมงครึ่งนะครับกฎิกาก็ตามสูตรครับ
วัคซีนเนี่ยฉีดไปของวันที่ห้าธันวาคมฉีดไปแสนสามครับ
โดสครับเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่
ทำไมช่วงหลังมันน้อยลงอะช่วงสุดสัปดาห์ไง
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกัน
ภาพรวมประเทศไทยเราร้อยล้าน พูด ไม่ได้พูดผิดหรอก ยัง
คือ เก้าสิบห้า ล้านโดส ไม่เป็นไปตามเป้าหมายร้อยล้านโดส ห้า ธันวาคม
เมื่อวันที่เป็นสะสมฉีดไป เก้าสิบห้าล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดสฮะ
ถ้าหากนับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ร้อยล้านโดสไม่มีปัญหา
แต่ถ้าหากนับตามที่หมอหนูหรือท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หมอหนูอนุทินชาญวิรากูล กับท่านประหลัดท่านประหลัด ว่า
แล้วก็ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านเคยมาบอกไว้ว่าไม่เกินห้าธันวาคมหรอกร้อยล้านโดส
ได้อย่างแน่นอนหมอหนูเป็นคนพูดคนแรกเลย
ท่านประหลัดเกียรติภูมิวรจิตก็มาสนับสนุนว่าทำได้
ท่านโอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านก็ออกมาตอกย้ำเหมือนกันว่ายังไงก็ทำได้ฮะ
สุดท้ายแล้วไม่สามารถเป็นไปตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการกำหนดกฎเอาไว้
ว่า หนึ่งร้อย ล้านโดสใน ห้า ธันวาคมทำไม่ทัน
พอทำไม่ทันเมื่อวานนี้ท่านปลัดเกียรติภูมิก็ออกมายอมรับแล้วว่าทำไม่ทันจริงๆ
เพราะว่ากระบวนการทำงานมันมีขั้นตอนค่อนข้างมาก
แต่ เก้าสิบห้า ล้านก็ถือว่าฉีดจำนวนมากแล้วคือตอบไม่ได้ตรงคำถาม นะครับ ค่ะ
แล้วถ้าเอาใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ใครพูดฝั่งนี้พูดเองอีกเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านภายในปีนี้ ไม่กล้าตอบเองแล้วฮะ
ตอนนี้เนี่ยอึกอักแล้วเดินหน้าฉีดวัคซีนกันต่อไปนะฮะ
มีโอกาสได้เลือกฉีดกันแล้วนะครับ
แต่ย้ำวันนี้ใครที่อยากจะไปฉีดเข็มหนึ่ง สอง
เราต้องฉีดเข็มหนึ่งสองของแต่ละยี่ห้อไปก่อน